เอาคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยคือเดี๋ยวนี้เราก็เห็นบ่อยนะคะเวลาจะไปแสดงความยินดีด้วยช่อดอกไม้เนี่ยคนที่มีสตังค์หน่อยก็ใช้เป็นธนบัตรนะคะแทนดอกไม้นะคะครั้งนี้ค่ะนี่ก็เป็นช่อดอกไม้ที่ผู้หญิงคนนึงจะสั่งให้กับแฟนหนุ่มในงานเลี้ยงฉลองรับปริญญาแต่ใช้แบงค์พันตั้งห้าสิบใบเนี่ยห้าหมื่นบาทนะคะแต่ไหนจะมีค่าจัดไหนจะมีค่าส่งก็ห้าหมื่น
ผ่านแอปพลิเคชั่นแอปหนึ่งแอปดังแหละแต่ร้านดอกไม้เขาบอกว่าก็จั้งแท็กซี่ผ่านแอปให้ไปส่งอยู่บ่อยนะครับแต่คุณผู้ชมค่ะ
ช่อดอกไม้ห้าหมื่นกว่าบาทอะมันไม่ถึงมือของคนที่ควรจะได้รับ มันหายไปเลยแล้วติดต่อคนขับแท็กซี่ไม่ได้เลย
หายไปทั้งช่อดอกไม้ทั้งคนขับแท็กซี่ ผู้เสียหายคือนางสาวบิวอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ เธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์นะคะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สั่งช่อดอกไม้เงินสดที่ร้านแห่งหนึ่งในปากคลองตลาด พระนครกรุงเทพจะไปเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่ม งานเลี้ยงรับปริญญาแถวแถวรังสิตปทุมธานี
เป็นช่อดอกไม้ทำจากแบงค์พันห้าสิบใบ ห้าหมื่น บาทนะคะก็มีดอกไม้แซมด้วยค่าจ้างจัดดอกไม้ สามพัน บาท ค่าส่งดอกไม้ห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมแล้วช่อดอกไม้ช่อนี้ก็คือ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
คนขับคือนายนรงศักดิ์ค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะดอกไม้ไม่ถึงมือผู้รับ
แต่คนขับกดจบงานไปแล้วเหมือนกับส่งดอกไม้เรียบร้อย
ไม่โทรตามเบอร์โทรศัพท์ที่ทางร้านดอกไม้ให้ไปไม่อะไรเลย

ก็จะเห็นว่าแท็กซี่เขาไม่ได้ไปส่งดอกไม้ตามที่กล่าวอ้างนะ
แล้วคนขับแท็กซี่คนนี้หายไปเลยติดต่อไม่ได้อีกเลย
เขาเอาไปให้แบบเหมือนคนคนที่อยู่ตรงนั้นนะคะเหมือนว่าไม่ได้โทรหาปลายทางแล้วแบบมีคนออกมารับดอกไม้พอด
เขาก็เลยให้คนนั้นไปหนูก็เลยแบบว่าเหมือนจี้เขาว่างั้นพี่ก็กลับมาเล
ชี้ว่าเอาไปให้ใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ้างว่าเขาอะมีงานอื่นต่อ แบบอยู่แถวบางบัวทอง คือผู้เสียหายอะค่ะเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจนัดคนขับแท็กซี่ให้เข้าให้ปากคำ
แต่คนขับแท็กซี่ไม่มาตามนัดค่ะ

ก็เลยมาร้องเรียนกับเพจเฟซบุ๊ก

เพราะว่าทั้งเสียเงินเสียความรู้สึก
แทนที่จะได้เซอร์ไพรส์แฟนในวันสำคัญ
ด้วยความที่ว่าแฟนนุ่มของเธอเซอร์ไพรส์กลับ

เธอก็เลยบอกว่าแหมพี่อุ๋ย

จะดีใจที่ถูกขอแต่งงาน
หรือจะเสียใจที่ถูกเชิดเงินไป

ส่วนเราก็ตั้งใจว่าจะมีช่อดอกไม้ห้าหมื่นบาท
ใช่ก็จะเป็นการเซอร์ไพรส์ซึ่งกันและกันอะเนาะ
แต่กลายเป็นว่าอ้าวช่อดอกไม้ห้าหมื่นไม่มี

แต่สุดท้ายเธอก็เลยบอกว่าเธออยากได้เงินคืนนะคะ
แล้วเธอก็จะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ

ร้านดอกไม้เองก็ไปแจ้งความที่สอนอบางเสาทง
ภาษีเจริญกรุงเทพแล้วก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ทางร้านดอกไม้บอกแบบนี้ค่ะ

ส่วนตัวคนขับแท็กซี่ก็คือตามภาพซ้ายมือนี้นะคะ
ทางร้านดอกไม้เองก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อ
แต่เขาปิดเครื่องติดต่อไม่ได้เลย
ส่วนทางแอปพลิเคชันที่แท็กซี่คันนี้

แอปพลิเคชันเองก็ติดต่อคนขับแท็กซี่คนนี้ไม่ได้เหมือนกัน
ส่วนเรื่องของการชดเชยค่าเสียหายเนี่ยค่ะก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะคะ
ผู้กำกับการสอนอบางเสาทงก็เลยบอกว่าคือเบื้องต้น
คนขับแท็กซี่ที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
มันเข้าข่ายความผิดฐานยักยอกทรัพย์
แล้วก็รู้ตัวแล้วด้วยว่าคนขับแท็กซี่คือใคร
คือกรมการขนส่งทางบกบอกว่าคนขับแท็กซี่คันที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
แท็กซี่เขียวเหลืองทะเบียนหนึ่งมมขไข่หนึ่งเจ็ด
คนขับชื่อว่านายนรงศักดิ์ขินทองนะคะ
จากการตรวจสอบขาดการต่อภาษีมานานเกินสามปีแล้วค่ะ
ทำให้ทะเบียนถูกระงับไปแล้ว
มีความผิดตามพรบรถยนต์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หก ด้วยนะคะ

ส่วนคนขับก็ต้องประสานไปทางตำรวจค่ะ
เพราะพฤติกรรมแบบนี้เป็นภัยต่อสังคมจริงนะคะ

หรือเจ้าตัวเขาดูอยู่มันเกิดอะไรขึ้นก็ลองติดต่อตำรวจเขาเลยนะ

ไม่ส่งของที่เป็นผิดกฎหมายหรือว่าของที่เป็นเงินสดเป็นทองคำเป็นอะไรที่มีมูลค่าสูงเขาก็ไม่รับส่งอยู่แล้ว
แต่ทางร้านดอกไม้เขาก็ยอมรับในแง่ที่ว่าคือเขาไม่ได้ห่อให้มิดชิดอะ
คือมันเห็นเลยว่าเป็นแบงค์พันห้าสิบใบอย่างนี้ค่ะ
คือเจ้าของเงินโดยตรงในเคสนี้ก็คือร้านดอกไม้นั่นแหละ ค่ะ
เพราะว่าคนที่เขาสั่งดอกไม้เขาโอนเงินให้ร้านใช่ไหม

แล้วร้านก็เอาเงินสดจากร้านเนี่ยมาใส่ช่อดอกไม้

แล้วก็ขยายผลต่อในการเอาผิดคนขับแท็กซี่นะคะ